ประเด็นช่วงแรกค่ะไปดูกันก่อนเลยเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
จังหวัดปราจีนบุรีมีอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อค่ะ
เฉียวชนเข้ากับรถเบนท์ที่ขับอยู่เลนขวาสุดรถเนี่ยได้รับความเสียหาย
แล้วก็ยังขึ้นไปเกยอยู่บนเกาะกลางถนนยังโชคดีนะคะ
ที่คนขับนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บส่วนคนขับรถพ่วงหลบหนีไป
แล้วก็มามอบตัวในภายหลังอ้างบอกว่าไม่ทราบนะคะ
ขับรถหลบหลุมแต่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นไปเฉียวชนกับรถเบ้นคันดังกล่าว
ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานเลยค่ะ
กล้องหน้ารถเก๋งคันหนึ่งบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนสาย สามศูนย์
ในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
โดยมีรถกระบะขับอยู่ด้านหน้าและมีรถพ่วงสิบแปดล้อขับอยู่เลนซ้าย
แต่ก่อนถึงจุดกลับรถเพียงเล็กน้อยจู่รถพ่วงสิบแปดล้อ
ก็ขับเข้ามาเบียดรถเก๋งอย่างจังแล้วขับหลบหนีไปทางสี่แยกสามทหารกบินบุรีทันที
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถเบ้นสีดำเกยขึ้นไปบนเกาะกลางถนน
ด้านซ้ายของรถได้รับความเสียหายทั้งแถบโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
นางสาวพรพิราชพุทธาอายุ สามสิบเจ็ด ปี
คนขับรถเบ้นระบุว่าเพิ่งกลับจากไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดสาแก้ว
และกำลังเดินทางไปที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ๆรถพ่วงสิบแปดล้อก็ขับเข้ามาเบียดอย่างจัง
หลังเกิดเหตุเจ้าของรถเบนท์ได้โพสต์คลิปกล้องหน้ารถลงในสังคมออนไลน์

ก่อนที่นายนพดลชัยเสริมอายุสี่สิบแปดปี
คนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อจะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.กบินบุรี
และขอโทษเจ้าของรถเบนส์อ้างว่าขณะเกิดเหตุ
หลบหลุมกลางถนนและมองไม่เห็นว่ามีรถขับอยู่เลนขวา

เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
ส่วนค่าเสียหายซ่อมแซมรถเบนท์
บริษัทประกันภัยจะประเมินค่าเสียหายอีกครั้ง
ที่จังหวัดอุทัยธานีกู้ภัยเขาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนเขากวางทองอำเภอหนองฉาง
ที่เกิดเหตุพบนางสาวพมรศรีกากี
อายุ ยี่สิบสี่ ปีคนขับรถเก๋ง

สอบถามทราบว่าบวชชีพรามอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
ตะบลหนองนางนวลเพิ่งกลับจากทำธุระที่บ้าน

ชนกับรถกระบะหน้าร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนศรีสุนทร

ที่เกิดเหตุพบนายธเดชรื่นภาคเวกอายุ สามสิบ ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ระบาดเจ็บสาหัส
นอนอยู่กลางถนนขาซ้ายหักใบหน้ามีบาดแผลชะกัน
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน

พบรถกระบะจอดอยู่ในสภาพท้ายรถมีร่องรอยถูกชน
สอบสวนทราบว่าสาเหตุเกิดจากผู้บาดเจ็บ
ขี่รถจักรยานยนต์หักหลบรถเก๋งอีกคัน

ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนท้ายรถกระบะ
ที่กำลังเลี้ยวกลับรถจนได้รับบาดเจ็บสาหัส